จากสถาบันสุขภาพจิตเด็กและก็วัยรุ่นราชนครินทร์นะครับ
เปิดเผยผลการสำรวจพบว่าอายุต่ำที่สุดที่เริ่มต้นเล่นการพนัน
มีการแทงพนันนั้นคือ สิบสอง ปี และจะนำไปสู่ปัญหาการฆ่าตัวตายได้ด้วย
ครับ เครือข่ายรณรงค์หยุดพนันร่วมกับกองทุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อพัฒนาสังคม
นะครับก็จัดกิจกรรมรับมือกับปัญหาการพนันช่วงเทศกาลแข่งขันฟุตบอลแห่งชาติยุโรป
หรือยูโร สองพันสิบหก ภายใต้แนวคิดครับ ยูโร you know รู้ทันไม่พนันบอล
โดยแพทย์หญิงมธุรดาสุวรรณโพนะครับผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่น ราชนครินทร์
ก็บอกว่าจากสถิติการให้บริการสายด่วน หนึ่งสามสองสาม ของกรมสุขภาพจิต ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยพบว่า
มีผู้ที่มาขอรับปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาการพนัน สามร้อยสิบ ครั้งนะครับคุณผู้ชม
ในจำนวนนี้เพศชายเนี่ยมากกว่าเพศหญิงถึงสามเท่าครับ
นอกจากนี้ยังพบว่ามีปัญหาพนันบอลถึงร้อยละสามสิบสี่ส่วนใหญ่ก็อยู่ในวัยทำงาน
อายุ ยี่สิบสองถึงห้าสิบเก้า ปี โดยช่วงอายุที่ต่ำที่สุดนั้นจะอยู่ที่ตัวเลขคือ สิบสอง ปีนะครับ
โดยกลุ่มผู้ใหญ่จะใช้เงินในการเล่นพนันบอลหลักแสนบาท ส่วนเด็กและก็เยาวชน
จะอยู่ที่หลักหมื่นบาทนะครับ การพนันนั้นยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตด้วยนะครับ
คุณผู้ชมต้องระมัดระวังให้ดีดูเพื่อสุขภาพจิตดูเพื่อเชียร์กีฬาเนี่ยดูได้แต่ต้องระวังความเครียด
เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยจะเกิดโรคเครียดมากถึง สี่สิบแปดจุดแปด นี่คือตัวเลขร้อยละที่คำนวณมานะครับ
จะส่งผลต่อสุขภาพจิตแบบนี้ รองลงมาก็คือปัญหาหนี้สินร้อยละ สิบเจ็ดจุดห้าสาม ปัญหาครอบครัวร้อยละ สิบสอง
ปัญหาความรักก็เกิดขึ้นตามมาด้วยร้อยละ แปดจุดห้าเก้า บางทีแล้วเครียดระบายกับใครไม่ได้ระบายกับคนรัก มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งนะครับ
ปัญหาการพนันมากกว่าช่วงปกติ เพราะเกิดความเครียด มีความหวาดระแวง มีปัญหาสุขภาพกายสุขภาพจิต ยิ่งมีการดื่มเครื่องดื่ม
แอลกอฮอล์ร่วมด้วยยิ่งอันตรายนะครับแต่ละโรงพยาบาลต้องเตรียมทีมแพทย์ฉุกเฉินรับมือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาคือทะเลาะวิวาทเกิดอุบัติเหตุ ถ้าหากว่าตรวจสอบข้อมูลตามสถานีตำรวจเนี่ยจะพบว่าคดีเหล่านี้จะเพิ่มมากขึ้นในช่วงเทศกาลฟุตบอล ย้ำอีกครั้งถ้ามีปัญหาติดต่อ
ภาพจิต หนึ่งสามสองสาม หรือถ้าเกิดจะลุ้นฟุตบอลทายผลกับไทยรัฐสิครับชิงรางวัลกว่า สามสิบ ล้านบาท เริ่มต้น สิบ มิถุนายนถึง สิบ กรกฎาคมนี้ โอ้โห อ่านไทยรัฐเรื่องลุ้นรางวัลด้วย ค่ะถือโอ